สำหรับสังคมไทยเนี่ยเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก
ก็มีเสียงที่เสนอว่าควรจะผลักดันให้เป็นอาชีพที่ถูกกฎหมายได้แล้วหรือเปล่า
มันจะได้นำมาซึ่งสวัสดิการการคุ้มครองและความปลอดภัยอะไรต่าง
แต่อีกด้านหนึ่งก็บอกว่าอย่าเลยมันจะเป็นการทำให้สังคมเสื่อมซามนะ
คนที่ทำคลิปเกี่ยวกับเนี่ยแหละฮะ เรื่องของเซ็ก แล้วก็มีการเผยแพร่ไปผ่านทางแพลตฟอร์มต่างๆ อ๋ อ
เขาบอกว่าถ้าทำให้เป็นอาชีพถูกกฎหมายได้มันจะเกิดประโยชน์ไม่ใช่แค่พวกเขา
แต่สังคมส่วนรวมแล้วมันจะแก้ปัญหาบางอย่างซึ่งตอนนี้เขาเป็นห่วงมาก ติดตามพร้อมกันฮะ อืม Sex Creator หรือผู้สร้างคอนเทนต์แนว สิบแปด บวก เป็นกระแสที่ถูกพูดถึงอย่างมากก่อนหน้านี้
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับคนทำอาชีพนี้มานานกว่า หก ปี ชายต้องแห่งคู่รัก ชายต้
เพี้ยน ที่ริเริ่มนำคลิปสยิวของตัวเองและแฟนสาว มาเผยแพร่ทางออนไลน์
ชายต้องมองว่าปัจจุบันมีประเด็นที่น่าเป็นห่วงอย่างมาก
เพราะมีเด็กจำนวนไม่น้อยเลือกเข้าสู่เส้นทางนี้เพราะเงิน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเจ็ด รวมทั้งพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบสี่
มุมมองส่วนตัวของชายต้องเชื่อว่าถ้าผลักดันให้อาชีพนี้ถูกกฎหมาย
จะช่วยแก้ปัญหาต่างได้แน่นอน
ขนาดคนโตแล้วคุณยังห้ามไม่ได้แล้วคุณจะห้ามเด็กยังไง
เด็กก็อยู่กับเครื่องมือโซเชียลอยู่แล้วเขาทำอยู่แล้ว
ดังนั้นผมมองว่าการที่จะทำให้มันถูกกฎหมาย
เป็นการที่จะกันเด็กออกไปให้มันชัดเจน
แบ่งอายุไปเลยว่าถ้าคุณไม่อายุถึง สิบแปด หรือ ยี่สิบ อะไรก็แล้วแต่
คุณทำไม่ได้นะทำให้ถูกกฎหมายมันเห็นชัดเจนไงฮะ
ว่าเฮ้ย คนนี้คนที่ทำเขาลงทะเบียนเขามีอาชีพชัดเจน
เขาอายุเกินแน่นอนเนี่ยเกินสิบแปดเกินยี่สิบ
เขามีการขออนุญาตถ่ายทำอะไรก็ว่าไป

มันอาจจะได้ประโยชน์แค่คนทำงานในเรื่องเซ็กส์

เก็บภาษีจากคนทำงานที่เป็น sex worker ได้ล่ะ

บางคนทำรายได้ได้หกหลักเจ็ดหลักขึ้นไป

เอาไปสร้างประโยชน์ให้กับคนในสังคมในส่วนอื่นได้

อาจจะนำไปสู่โอกาสในการสร้างรายได้
กระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทาง

คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของเพศอีกต่อไป

ตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ระบาด
ฐานะทางบ้านที่ยากจน
และเธอต้องเป็นเสาหลักดูแลครอบครัวทุกคน

เพื่อจะหารายได้เลี้ยงดูครอบครัว

ควบคู่กับการถ่ายแบบแนวเซ็กซี่
ย้ำว่าสำหรับการทำอาชีพนี้
ความปลอดภัยและสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ
เราต้อง save เพื่อตัวเราและเพื่อนเราด้วย เพราะ เอ่อ ถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถเรียกคืนได้
มันคือชีวิตเราทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นก่อนที่ใครเขาจะมาทำ ทำหนังด้วย
เฟิร์นจะ บอกก่อนเลยว่าไปตรวจมาก่อนนะตรวจให้หมดเลย
เพราะต่างประเทศเนี่ยเห็นเห็นที่เขาไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย
เพราะเขาตรวจโรคก่อน
เขาจะมีระยะเวลาของเขาว่าโรคนี้อยู่ได้ช่วงประมาณนี้ประมาณนี้
ต้องตรวจโรคตรวจเลือดกันทุกอย่างค่ะ
ดังนั้นบางคนที่มองว่าอาชีพนี้คือง่ายอะไรกับใครก็ได้
จริงๆแล้วมันไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
คุณเฟอร์นี่มองว่าหากกฎหมายรับรองอาชีพนี้
ย่อมมีสวัสดิการที่ช่วยคุ้มครองความปลอดภัย
ทุกอย่างล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย
ดังนั้นใครที่คิดจะทำต้องมีความพร้อม
และอย่าทิ้งการเรียนโดยเด็ดขาด
ถ้าเข้ามาเพื่อความสนุก
เฟิร์นว่าเฟิร์นไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่
เพราะว่าถ้าเขายังเด็กอยู่
อยากให้เขาเรียนให้ได้มากที่สุด
ก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเพียงชั่ววูบเรียนสำคัญที่สุด